ก่อเหตุระทึกด้วยนะคะที่บขศจังหวัดชัยภูมิค่ะ พระรูปหนึ่งนะคะ
ไม่ทราบว่าไปเมาอะไรมาไปโดนตัวไหนมานะคะ
คลั่งค่ะจี้พนักงานประจำรถและในขณะที่จี้พนักงานประจำรถ

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องขึ้นไปจับบนรถเลยนะคะตำรวจสพเมืองเลย
พยายามเกลี้ยกล่อมพระทองใสโพสลิดอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพระวัดโพบ้านเล่าตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองชายภูมิค่ะ
หลังจากที่เกิดอาการประสาทหลอนถือมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุต
ขู่พนักงานประจำรถแล้วก็ไม่ยอมลงจากรถทัวร์
หลังจากเดินทางมาถึงจุดหมายแล้วนะก็คือที่นี่แหละ
บขศชัยภูมิเมื่อช่วงเวลาตีสี่ครึ่ง
โดยออกเดินทางจากกรุงเทพห้าทุ่มนะคะของเมื่อคืนที่ผ่านมา
พร้อมกับผู้โดยสารสิบแปดคนตำรวจค่ะวิธีการของตำรวจเนี่ยนะคะ
ต้องป้องกันตัวเพราะขึ้นไปมันเป็นที่แคบนะตำรวจเอาเหล็ก
เหล็กปลายงองอเนี่ยเอามาใช้ป้องกันตัวด้วย
และในระหว่างนั้นก็เจรจาไปด้วยซึ่งใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงค่ะ
สุดท้ายเจรจาไปด้วยขึ้นไปบนรถทัวร์ด้วย
แล้วก็ชาร์จตัวพระรูปนี้เอาลงมาจากรถได้
ส่วนผู้โดยสารทั้งหมดที่ต้องนั่งอยู่แบบนั้นถึงที่หมายแล้วก็ไม่ได้ลงจากรถ
แต่คุณสองชั่วโมงต้องนั่งดูการเกลี้ยกล่อมแบบนั้น สิบแปดคน ตายแล้ว
ตำรวจก็ต้องเอาลงมาเหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้รับอันตราย
แต่อย่างใดค่ะ สอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลย
คุณน้ำฝนค่ะนางสาวน้ำฝนสุขคุณาเป็นพนักงานประจำรถ
เล่าแบบนี้นะคะก่อนออกเดินทางจากกรุงเทพก็เห็นพระสงฆ์รูปนี้
นั่งมาในรถก็ตามปกติเห็นปกติดีนะตอนนำขนมไปถวายพระ
พระให้พรด้วยเจริญพรโยม แต่พอมาถึงบขสชัยภูมิ
ได้ไปเรียกพระทองใสเพราะเพิ่งถึงจุดหมายแล้วไงพระบอกว่า
โยมอัตมาขอนั่งตรงนี้ก่อน และหลังจากนั้นนะคะ พี่น้ำฝนเห็นหลวงพี่เนี่ย
อะไรขึ้นมาดมสักอย่างหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
เดินไปเก็บผ้าห่มอยู่ในรถขณะที่คนขับรถขึ้นมาเรียกพระรูปนี้อีกหนึ่งครั้ง
เพราะเห็นว่านั่งอยู่นานแล้วจังหวะนั้นแหละค่ะหยิบมีดขึ้นมาเลย
ทำให้พี่น้ำฝนค่ะไม่อยู่แล้วนะคะวิ่งลงจากรถไปเลย
ซึ่งคนขับรถก็คือคุณยุทธนาบำรุงนาโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามว่าพระรูปนี้มาทำอะไรที่ไหนอย่างไรที่เนี่ย
ที่บขศนะคะไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง
ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองชัยภูมิค่ะที่ต้องสอบถามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นคนนิมนต์พระทองใสพระรูปที่ก่อเหตุ
มาจำวัดที่วัดโพบ้านเล่าถามผู้ใหญ่บ้านว่ารู้ไหม
ว่าพระรูปนี้มีอาการอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านบอกรู้รู้ว่าพระมีอาการทางประสาท
แต่ก็เชิญมาค่ะนิมนต์มานะคะมานิมนต์มาเพื่อที่จะมาจำวัดที่วัดโพบ้านเล่าค่ะ